รวมในการจัดงานตลอดเวลาที่ผ่านมาก็รู้สึกว่ามีความสุขนะคะ

ที่จะให้การจัดประกวดในปีนี้
มันเน้นศักยภาพของผู้หญิงอย่างเต็มที่

มันสรุปอยู่ในตัวว่าพี่ปุ้ยถามอะไรน้อง

ละคนมันมีการแตกแขนงความคิดอะไรได้ปลายเปิดปลายปิด
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้เป็น keyword

เวลาคนพูดว่าปีนี้เวที Miss Universe Thailand ยกระดับการประกวดนางงาม

รู้สึกภูมิใจค่ะ เพราะว่าพี่ปุ้ยว่าผู้หญิงไทยเก่ง
ในยุค สองพัน สองศูนย์สองศูนย์ เนี่ยผู้หญิงไทยควรจะต้องเข้ามามีบทบาท
มามีเอ่อทำงานแล้วก็เป็นกระบอกเสียงจริง ๆ จังๆ ให้กับสังคมสักที
ก็เลยแน่นอนเราจะโชว์ให้ทั่วโลกเขาเห็นว่านอกจากความสวยงามอ่อนหวานแล้วเนี่ย

กว่าจะออกมาเป็นแต่ละกิจกรรมเนี่ยทำงานกันหนักแค่ไหน
หนักเหนื่อยมากปีนี้พี่ปุ้ยก็ลงมาเต็มตัวมา
มาช่วยน้องๆนะคะเป็นขวัญและกำลังใจให้น้องๆเขาว่า
ไม่ว่าจะมีสถานการณ์มีเหตุการณ์อย่างไรเกิดขึ้น
เราก็เคียงข้างทีมงานทั้งหมด
โดยเฉพาะปีนี้มันปีที่ไม่ปกติมันมีวิกฤตการณ์ของโควิดเข้ามา
มันเป็นเรื่องยากมากที่จะจัดงานให้ได้ แต่ในที่สุดเราก็ทำได้นะคะ
ด้วยพลังใจพลังความสามัคคีจริงๆค่ะ

เอาเป็นว่าปีนี้นะคะฝากคุณผู้ชมเลยว่า

จะเห็นนางงามที่เขามีการ
การเมืองเราทำไมจะไม่มีคะเพราะว่าพี่ปุ้ยมองว่า คือมันเป็นความแปลกมากที่ทุกคนมองว่า
เราจะกล้าพูดเรื่องการเมืองไหม การเมืองพูดได้นะคะ
เราเป็นคนไทยอยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
เราพูดเรื่องการเมืองได้ พูดได้ในสิทธิและเสรีภาพตามกฎหมายที่เราพึงจะมี
เราวิจารณ์ได้เราสามารถถึงแม้ว่าเราจะไปที่เขาไปเดินขบวนกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามันอยู่ในขอบเขตที่กฎหมายกำหนดแน่นอนค่ะทำได้สิคะทำไมจะทำไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ปุ้ยก็จะบอกเลยว่าเราไม่มีการปิดกั้นว่านางงาม
เราห้ามพูดการเมืองแต่พี่ปุ้ยบอกทุกคนสอนน้องทุกคนว่า
เราทุกคนต้องเป็นผู้หญิงที่เป็นกระบอกเสียง ไม่ใช่โทรโข่ง
กระบอกเสียงคือคุณจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่คุณจะพูด
แล้วคุณต้องพูดออกไปแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์กับโลกไม่สร้างความแตกแยก
มีความสามัคคีอะไรดีก็ว่าดีอะไรไม่ดีเราวิจารณ์ได้
ในขอบเขตของระบอบประชาธิปไตยนะคะ
แสดงว่าปีนี้ก็คือเข้มข้นในเรื่องของเนื้อหาสาระคำถามหลาก
นอกนอกเหนือจากการเมืองน่าจะมีหลายๆเรื่อง
มีหลาย ๆ เรื่องค่ะ บางทีเรามองว่าการเมือง

มันก็ขึ้นอยู่กับชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราด้วย
แต่เราจะไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมเหรอคะ?
เพราะทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติต่างที่มันเกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วมไฟป่า โอ้โห อุทกภัย วาตภัย สารพัด
ถูกไหมคะ หรือแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บ
เคยรู้จักเหรอโควิดเนี่ยเคยรู้จักเหรอมันมาแล้วนั่นเพราะอะไรคะ
พี่ปุ้ยว่านั่นเป็นเรื่องสำคัญของมวลมนุษยชาติ
เราจะต้องมาดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันแล้ว
พี่ปุ้ยในส่วนของแบบว่าปีนี้ตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกจนถึงเดินทางมาถึงวันเนี้ย
วันนั้นพี่ปุ้ยบอกว่าเริ่มเห็นลางๆ วันนี้มาไกลขึ้นเห็นอะไรบ้าง
พี่ปุ้ยบอกเลยนะคะวันนี้พูดเลยว่า พี่ปุ้ยอยู่ในกองทุกวันตลอดเวลา
เพราะปีนี้พี่ปุ้ยจะต้องมองด้วยสายตาและมองด้วยหัวใจของพี่ปุ้ยเอง
พี่ปุ้ยจะดูเลยค่ะ บางครั้งความสวยงามของที่มันเอ่อชนแสงออกไปเนี่ยมันมีองค์ประกอบเยอะทุกคน สามสิบ
คนสวยเท่ากันหมดในสายตาของพี่ปุ้ยที่เห็นเขาในหลายมุม
แต่บางครั้งคุณผู้ชมที่นั่งชมนั่งเชียร์อยู่เนี่ยไม่ได้มากินมานอนกับพวกเขา
เราต้องดูค่ะนิสัยในกองเป็นยังไงมีวินัยไหม
ในเวลาที่เขาเหนื่อยเขาหิวเขาต้องทำงานหนักนะคะ
และแน่นอนค่ะ การที่ทำกิจกรรมเยอะๆให้น้องๆมันก็ดีกับตัวน้องเองถูกปะ
เพราะว่าเขาก็จะมีความเก่งขึ้นแล้วก็เป็นองค์ที่ติดตัวเขาไปอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้มมากแล้วพี่ปุ้ยก็จะดูหมด
อย่างที่บอกค่ะ manner หัวจิตหัวใจของเขาที่แน่นอน
คุณผู้ชมทางบ้านไม่ได้เห็นแต่พวกเราเห็น
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากในการที่เราจะพาใครสักคนว่า

แสงมันเริ่มชัดหรือยังคะว่าจะเป็นคนไหน
ตอนนี้ที่มีปัญหาคือจะตาบอดสีเอา
เพราะว่าแสงมันเยอะไปหมดเป็นสเปรคตั้มไปหมดเลย
แล้วก็มันชนแสงกันหมดเด็กน่ารักค่ะ
แสดงว่าในความการเลือกของปีนี้พี่ปุ้ยค่อนข้างหนักใจ

กรรมการที่เราทาบทามมาเนี่ยก็เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
ทั้งทางด้านวิชาการด้านแฟชั่นด้านนางงาม
เขาจะต้องมาช่วยเราดูให้หน้างานเป็นอย่างนี้

คิดว่าปีนี้กรรมการเหนื่อยหลังบ้านเหนื่อย
แล้วแน่นอนนะคะพี่ปุ้ยเป็นคนที่ยุติธรรมมาก

หน้างานมีผลมากกว่าหลังบ้านหรือว่าหลังบ้านมีผลมาก
อย่างที่บอกค่ะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะคะ
มันเป็นส่วนประกอบคู่กัน เพราะว่าหน้างานเลิศหมด
แต่คะแนนหลังบ้านพัง คุณไม่เอาค่ะพี่ปุ้ยไม่เอา นะคะ

กรณีสมมุติว่า ห้า คนคะแนนเท่ากันหมด
หน้าบ้านหลังบ้านสวยประจักษ์เก่งเหมือนกันหมดเนี่ย

เป็นผู้ที่มาตัดสินว่า คนนี้ ชนะ

สมมุติว่าเนี่ยพี่ปุ้ยกับน้องนัทสองคน
สวยเหมือนกันเก่งเหมือนกันคะแนนเท่ากันไป
เอามาดูแล้วล่ะว่า ประชาชนรักคนไหน

ก็จะเป็นการเกณฑ์การตัดสินที่พี่ปุ้ยว่าแฟร์ที่สุดแล้ว

พอสมควรมันมันเกิดขึ้นแบบอันก็มีรายมัน

ไรหรอก บางคนก็เอ่อถ่ายไลฟ์ให้ดูมุมกล้องเขาบอกอุ้ยง่วงนอนพี่ปุ้ยก็ให้ไปนอนไปนอนพักลูกไปนอน แม่เหนื่อย เออก็คือแบบว่าไม่ได้เอามา รบกวนจิตใจ ไม่ได้ ซีเรียสไม่ ไม่ไม่ค่ะ แล้วบางทีดราม่าเราก็ต้องมาดูนะ ในดราม่ามันมีข้อ
อันนี้จะทำให้เราได้เนื้องานและผลงานที่มันมีคุณภาพยิ่งขึ้น
ปีนี้สิ่งที่ challenge ที่สุดใช่ไหม พูดได้เลยนะ
ตอนแรกตัวเต็งเข้ามาพี่ปุ้ยก็เครียดแล้ว
ที่ก็บอกตัวเต็งนี่ไม่ใช่กองบอกนะ ประชาชนและสื่อมวลชนนั่นแหละบอก
อืม อะไรแบบเนี้ยหน้างานเนี่ยพี่ปุ้ยกลัวไหมแบบว่าเต็งตกมามืด ก็ก็ต้องตามนั้นกระแสก็ตามนั้น แล้วปุ้ยว่าบอกกันเลยค่ะ
ว่าผลตัดสินของกรรมการและคะแนนหน้าบ้านหลังบ้านและคะแนน
โหวตแล้วเนี่ยนั่นคือเอกฉันท์แล้วพี่ปุ้ยก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะมา
บางคนบอกว่าระวังนะแม่เดี๋ยวเข้ามาตะโกนกัน
เหมือนปีไหนเลยพี่ก็ไม่ได้ดูปีนั้น
แต่ก็เดี๋ยวมีแจกลูกอม

คอแห้งแล้วแจกลูกอมเอาอมไว้ลูก
ความต้องการกับสิ่งที่เรามีมันไม่พอหรอก
ซึ่งแม่ปุ้ยคิดว่าเปิดปุ๊บภายในสองชั่วโมง
มันจะต้องเต็มหมดแน่นอนนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ
คุณจะได้ดูทุกอย่างที่คนข้างนอกเขาไม่ได้ดู
ตายแล้วกองให้บอกหรือยังอะไรนะ
ไม่ใช่แดนซ์ตัวแม่นั่นมันพวกเราแดนซ์กันเอง
ลูกเราเก่งทุกคนแต่คนที่จะมาเนี่ย
ก็เป็นศิลปินคู่หยุดโลกเหมือนกัน สองคน

ก็ถูกไม่ถูกไม่รู้แหละแต่แม่ๆของพวกเขาก็น่าจะ
ตอนนี้ก็มีบัตรกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านก็คงจะจองกันหมด